มาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึง
เขาขี่รถจักรยานไปเป็นรถจักรยานยนต์จะไปกินเหล้าบ้านเพื่อน
ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านสักเท่าไหร่ขี่รถจักรยานยนต์ไปสักพักหนึ่ง
เสียงปืนดังขึ้นปั้งค่ะแล้วก็มารู้ตัวว่าถูกยิง
เลือดไหลเป็นทางเลยแต่ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตยังขี่รถจักรยานยนต์ต่อ
สุดท้ายไม่ไหวรถล้มแล้วก็เสียชีวิตเลยเนี่ยค่ะครอบครัวบอกว่า
ไม่รู้ว่าคนร้ายทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้ถ้าเกิดยังจับคนร้ายไม่ได้
กลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาก่อเหตุร้ายกับครอบครัวอีกนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสมคิดยังละออายุห้าสิบสี่มีอาชีพขับรถหกล้อบรรทุกดิน
เสียชีวิตอยู่ริมถนนเนี่ยค่ะก็ยังมีรอยกิ่งไม้หัก มีรอยเท้า
น่าจะเป็นของคนร้ายนะคะเหมือนกับคนร้ายดักซุ่มอยู่อะค่ะ
รอยิงแล้วก็ใช้ปืนลูกซองยิงนายสมคิดนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปในที่เกิดเหตุค่ะ
จุดนี้เป็นถนนที่มีไร่นาของชาวบ้านอยู่ตลอดสองข้างทาง
แล้วปัญหาก็คือพื้นที่แบบนี้มันไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุจุดที่พบศพมีร่องรอยคราบเลือด
เป็นทางเลยนะคะ เนี่ยสามร้อยเมตรเลือดหยดนะคะหยดเป็นทางไปเรื่อย
ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคือตัวผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
กินเหล้าบ้านเพื่อนที่อยู่ไม่ไกลกัน
พอมาถึงจุดเนี้ยเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง ไม่รู้ว่าคนร้ายไปซุ่มอยู่ตรงไหน ค่ะ
ไม่รู้ว่าคนร้ายยิงออกมาจากจุดไหนแต่ผู้ตายเนี่ยรู้ตัวว่าถูกยิง
แต่ตอนนั้นเขาก็ยังฝืนขี่รถจักรยานยนต์ต่อคือประคองขี่รถจักรยานยนต์ต่อไปไกลกว่าสามร้อยเมตรนะคะ
คือตั้งใจจะหนีกลัวคนร้ายจะมายิงซ้ำเพราะว่าถูกกระสุนเข้าไปนัดหนึ่ง
แต่สุดท้ายเนี่ยทนเจ็บไม่ไหว หมดสติล้มเลยทั้งคนทั้งรถแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนั้นแถวจุดเกิดเหตุให้ข้อมูลกับคุณภูริพัฒน์แบบนี้นะคะว่า
เมื่อวานก็กำลังไล่นกกันอยู่จู่ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
แต่ก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเพราะที่ผ่านมาชาวบ้านก็ยิงนกยิงหนูกันเป็นประจำอะค่ะ
กำนันที่ทำไร่ทำนาอยู่แถวนั้นตะโกนบอกว่ามีคนตายถึงรู้ว่ามีคนถูกยิงตายอยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่ครับเนี่ยตรงไม้เขียว

มันเป็นการหญิงกันอะไรก็ พอดีไอ้คนเลี้ยงเออมันมันหากระรอกหาของป่า
มันบอกมันได้ยินได้ยินเสียงปืนมันมีคนยิงนกยิงสัตว์ แทบทุกวันแล้วก็
ปังปังอะไรเนี่ยแถวนี้แทบทุกวันเลยครับอ๋อชาวบ้านได้ยินเสียงก็เลยเป็นเรื่องปกติ ปกติ
ครับถ้าหากแบบลักษณะ หลายนัดเนี่ยก็ น่าสนใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันแบบนัดเดียวอะไรก็เหมือนเรื่องปกติไปเลย
ด้านญาติของผู้ตายนะคะทั้งลูกสาวทั้งพี่สาวทั้งพี่ชายของผู้ตาย
รวมถึงคนอื่นวันนี้เนี่ยตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำ
ที่สพท่ายางก็อยากจะรู้ล่ะค่ะว่า
อะไรมันคือมูลเหตุจูงใจให้คนร้ายไปดักซุ่มยิงอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่ามืดแปดด้านจริงค่ะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือก่อเหตุ
น้องชายไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครร้ายแรงที่ถึงขั้นจะโอ้โห
จะต้องมาดักยิงถึงขั้นจะต้องมาฆ่ากันแบบนี้นะคะ
แต่มีครั้งหนึ่งน้องชายไปเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องกับคนที่ร้านขายเหล้า
เพราะน้องชายชอบไปนั่งกินเหล้าที่นั้นบ่อย
ก็เลยคนเขาคิดว่าไปจีบแม่ค้าที่เป็นแม่ม่าย
แต่น้องชายก็บอกไปแล้วว่าไม่จริงไม่ได้ไปจีบ
เป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องเข้าใจผิดเนี่ย
มันเป็นมูลเหตุที่ทำให้คนร้ายมาดักซุ่มยิงหรือเปล่า
ก็พอตกเย็นกินตรงนั้นพอตกเย็นกินตรงนั้นหมายความว่าคน
ตายเนี่ยขับรถให้น้องชายร้านค้าอยู่ขับรถ
หกโลอะนะ ครับ เขาจะไปกินร้านทุกวันตลอด ก็สนิทสนมกับพี่ทุกวัน ทุกวัน ใช่ใช่บางวันเขาก็ให้ข้าวไปมั่ง

แม่ไม่ได้อยู่ไหมเขากลับบ้านมืดเขาก็ได้กับข้าว
มั่งป้ามั่งค่าแกงมั่งเขาก็ไปบ้าน ตัวของแม่ค้านี่เขามีแฟนมีสามีมีอะไรไหม เป็นไม่ แต่แต่เราไม่รู้ว่า พอกระแสข่าวที่ไปติดแม่ค้าจะทำให้ไม่มีใครพอใจบ้างใช่ไหม เขาเป็นไม้ นะ
ไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้เพราะว่า มันไม่เคยบาดหมางกับใคร
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเพราะคนในบ้านก็ไม่มีที่ว่าจะเกลียดเขาอะ
ไม่มี แต่คนข้างนอกเนี่ยไม่รู้เพราะว่าเขาทำงาน
ป้าคิดไหมว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรกัน
คิดแต่ตอนนี้เราคิดไม่ออกว่าเขาไปยังไงมายังไง
ปัญหาเพราะว่ามันไม่เคยว่า
กูไปมีเรื่องกับคนนู้นนะคนนี้นะทำไมไม่เคยพูด
คนนี้ไม่พูดถ้าไม่มีใครพูดฟังพูดก็คือไม่เคยพูดว่าใคร
แต่พอพูดคำครึ่งคำมันก็กลับ
ตัวคนตายนี่เคยไปมีปัญหาไม่เคยไม่ไม่

บาป มันบาป
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวหวาดระแวงมากนะคะ
เพราะว่าตำรวจยังจับคนยิงไม่ได้เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือก่อเหตุ
กลัวว่าถ้าให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวกลัวว่าเป็นคงเป็นข่าว
ว่าคนร้ายดูข่าวอยู่จะไม่พอใจจะย้อนกลับไปเกาะเหตุซ้ำ
แต่ว่าตำรวจบอกแบบนี้นะคะบอกว่าเชิญตัวบุคคลต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วสองคน
คนแรกเนี่ยเชิญตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนเป็นคนที่ รู้จักคุ้นเคยกัน
มีพยานรู้เห็นเห็นว่าไปยืนอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ช่วงเวลาที่ผู้ตายถูกยิงอะไปยืนอยู่แถวนั้นพอดีเนี่ยคือคนแรกที่เรียกไปสอบปากคำ
ส่วนอีกคนนึงเป็นญาติให้พาตัวมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เพราะคนสงสัยว่าใช่หรือเปล่าไปก่อเหตุหรือเปล่า
ญาติก็เลยพาตัวคนนี้ไปเจอตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
หมายความว่าตอนนี้ตำรวจได้สอบปากคำไปสองคนนะคะ
จากข้อมูลตอนนี้นะคะตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
สาเหตุที่ไปดักซุ่มยิงเป็นเรื่องเงินที่ได้จากการขายยาเสพติด
แต่อันนี้ตำรวจบอกว่าต้องสอบปากคำให้ชัดเจนก่อนว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง
ตำรวจอยู่ระหว่างการหาความเชื่อมโยงพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อออกไหมจับคนที่เกี่ยวข้องตำรวจบอกว่ามีอีกอย่างน้อยสองคน
เพราะถึงแม้ว่าสอบปากคำไปแล้วแต่หลักฐานมันยังสาวไปไม่ถึง
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้มันแน่นหนากว่านี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขออำนาจศาลออกหมายจับนะคะ
คือหลักฐานมันต้องแน่นบางทีตำรวจบอกว่าคือมันรู้แล้วแหละ
คนนี้คนหนึ่งคนสองเนี่ยเป็นบุคคลต้องสงสัย
แต่พอหลักฐานมันยังไม่ชัดมันยังไปควบคุมตัวเขาไม่ได้

ค่ะก็เดี๋ยวต้องรอการทำงานของเจ้าหน้าที่แหละนะคะ